แต่ถึงกระนั้นก็ตามคุณผู้ชมแม้ว่าจะมีมิจฉาชีพแล้วนะ
ใครที่อยากจะบริจาคคนมีมากให้กับคนมีน้อย

ลองมาดูชะตากรรมของครอบครัวนี้หน่อยค่ะ

สภาพแบบนี้เรียกว่าบ้านได้ไหมคะ
ไม่รู้สิ เออแถวบ้านดิฉันเรียกว่าเพิงพักนะ เพลิงอะเนอะ ผนังก็ไม่มี
คุณเห็นไหมคะคุณยายกับคุณหลานสองคน
หลานคนโตเนี่ยปสี่คนเล็กเนี่ยปสองเขาอยู่กันสามชีวิต
ในบ้านใช้คำว่าบ้านก็ได้อะบ้านหลังนี้แหละค่ะ
แล้วดูสภาพสิคะฝาผนังบ้านคืออะไรน่ะ
เอาลักษณะคือเป็นผ้าใบมาปิดเห็นไหม
สังกษีเก่าผูกพังแบบนี้ค่ะ
กระจาดเอ่ยลวดเก่าเอ่ย
แล้วเนี่ยค่ะห้องน้ำ เราพาไปดูนะคะ
สะท้อนอีกหนึ่งมุมของปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นค่ะ
นักข่าวของเราไปที่บ้านเลขที่แปดสิบสามหมู่ที่ห้าตำบล
ยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ไปพบสามชีวิตที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้

ใช้สังกษีเก่าเนี่ยผูกพังแล้วด้วยมาแปะเป็นฝาผนังห้องนอน
ตัวบ้านก็ใช้ผ้าแสลนบังแดดนะคะ
ภายในตัวบ้านมีอุปกรณ์ทำครัวเล็กน้อยค่ะนี่เห็นไหมคะ
เตาแก๊สหม้อจาน มีตู้เย็นเก่าหนึ่งเครื่อง
สภาพภายในบ้านแทบจะไม่มีความสะดวกสบายหรือความปลอดภัยใดๆเลยนะคะ
เวลาฝนตกทำไงรู้ไหมคะ
ทั้งสามคนต้องนำผ้าห่มมาคลุมโปรงเพื่อไม่ให้ฝนสาดมาโดนตัว
นอกจากนี้นอกจากฝนที่สาดเข้ามาแล้วเนี่ยนะ
สัตว์มีพิษต่างเอาอะไรบ้างล่ะคุณ
งูก็มีตะขับก็มาแมงป่องก็มีแมงมุมก็มานะคะ
มาร่วมอาศัยมาเป็นสมาชิกของครอบครัวนี้ด้วย

ไม่ได้มีอะไรปูนปูนอะไรไม่มีอะมันมันคือดินอะนะ
ไปทำความรู้จักกับสมาชิกของบ้านหน่อยนะคะ
คุณยายเนี่ยชื่อว่าคุณนัทธวดีลาธีอายุหกสิบสี่ปีท่านนี้ค่ะ
อาศัยอยู่กับหลานสองคนคนโตชื่อว่าเด็กหญิงทิติยาพรชุบอายุสิบเอ็ดขวบ
น้องเนี่ยอยู่ปสี่ส่วนน้องของน้องกิติยาเนี่ย
ชื่อว่าพานุวัฒน์พรชุบอายุเก้าขวบอยู่ปสอง
ยายของเด็กเล่าบอกว่าเดิมทีเดียวอยู่กับสามีแล้วก็ลูก
ใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคกลางต่อมาก็เลิกกับสามี
ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดพร้อมกับหลานอีกสองคน
ที่เกิดจากลูกสาวคนเล็กซึ่งก็เลิกกับสามีไปมีครอบครัวใหม่
ตอนนี้รู้สึกท้อแท้กับชีวิตมาก
แต่พอหันหน้ากลับไปมองหลานสองคน
กำลังใจก็เกิดขึ้นมานะฮะ
เพราะยายก็คิดตลอดแหละถ้าเกิดว่ายายเป็นอะไรคนหนึ่ง
แล้วเด็กสองคนเนี่ยจะอยู่ยังไงนะคะ
น้องทิติยาน้องปสี่หลานคนโตเนี่ย
เล่าบอกว่าเมื่อหลายวันก่อนนอนดูการ์ตูนอยู่กับบ้าน
แล้วก็มีเพื่อนด้วยพอเปิดที่นอนดูเท่านั้นแหละค่ะ
พบตะขาบตัวใหญ่มากขดอยู่ใต้ที่นอน
ซึ่งในฤดูฝนไม่เพียงแต่สัตว์มีพิษ
ที่จะหลบหนีเข้ามาเป็นสมาชิกของบ้านนะคะ
ยังมีน้ำไหลเข้ามาในบ้านอีกด้วยเธอกับน้องชายก็เลยต้องเอาดินเนี่ย
อุดทางไหลของน้ำไม่ให้น้ำมันไหลเข้าบ้าน
ตอนนี้สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นบ้านค่ะ
บ้าน น้องบอกว่าอยากได้จริงนะคะ
ถ้าได้จริงชีวิตคงจะมีความสุขกว่านี้ค่ะ

อยากได้บ้าน อยากได้สนามเด็กครับ

อะไรนะ อยากได้สนามด้วย

อยากมากที่สุดก็หนูอยากได้บ้าน

ดีขึ้นครับ พอน้ำท่วม
สารพัดรูเลยค่ะไม่รู้นับกี่รูเลยนะคะ
แล้วช่วงอากาศมันร้อนนะโอ้โหอยู่กันลำบาก
นะคะน้องอยากได้บ้านค่ะคุณผู้ชม
นายชูชัยดำรงสันติสุขนะคะอุปนายกสมาคมสื่อสารมวลชนค่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะนำรถจักรยานสองคันมามอบให้กับน้องสองคน
เพื่อใช้เป็นยานผ่านะในการเดินทางไปเรียนหนังสือได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมเองท่านใดที่มีเหลือนะคะ
พอจะแบ่งได้ก็แบ่งให้น้องได้นะคะ
นั่นนะคะธนาคารออมสินเลขที่บัญชีปรากฏหน้าจอแล้วนะคะ
อ่าก็ช่วยกันนะ เห็นไหมโอ้ดีใจ
อย่างน้อยได้จักรยานไปก่อนเนอะ นะครับ ใช่ค่ะ